กลับมาที่สาวน้อยคนนี้นะคะน้องแอลลี่นะคะคุณผู้ชมค่ะ
หอบเอาซิงเกิ้ลพิเศษมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วยความน่ารักสดใสค่ะ
วิ่ง เลย ใช่เราก็เลยต้องอัปเดต feedback ของสาวน้อยสุดฮอตคนนี้กันหน่อยนะคะ อุ๊ยสวย มาก
แต่ก็เป็นปลื้มสุดที่แฟนยังให้การต้อนรับอย่างเหนียวแน่น
แอลลี่บอกกับเราด้วยนะว่ายังคิดถึงงานแสดงเหมือนกัน
เพราะว่าเคยเล่นหนังไปแล้วรับบทเป็นพี่ยายาตอนเด็กจำได้ไหม
ซึ่งตอนนี้ก็อยากจะทดลองทดสอบฝีมือผ่านงานละครบ้างค่ะ
หนูก็อยากนะคะ เอาจริงๆอยากลอง
ก็รู้สึกขอบคุณค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนทำตามความฝัน

แล้วแบบรู้สึกแบบอย่างนี้อยากจะเข้าไปในจอ